คุณผู้ชมคะตามเรื่องนี้หน่อยเมื่อคืนพี่อุ๋ยเล่าไป
คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยด้วยเยอะมากเลยก็เลยต้องตามต่อ
ที่มีศรีกานุ่งกระจมอกเปลือยไหล่อะค่ะ
แล้วนั่งให้พระลดน้ำมนต์ให้ แล้วมือพระเหมือนจับอยู่บนหัว อาบน้ำมนต์
แต่มีเครื่องลางกั้นระหว่างมือกับหัวอยู่
ทุกคนเห็นแล้วก็บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเลย
ความคืบหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังย้อนไปดูคลิปก่อนนะคะ สิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขา
เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ คลิปนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมจำได้แน่นอนเพราะเมื่อวานเพิ่งเล่าไป
โอ้โห ก็คงไม่ต้องบอกนะว่าเหมาะสมหรือไม่
ไม่ต้องมีคำว่าหรือไม่เลยเนาะ
นี่ค่ะวัดกุฏิประสิทธิ์อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันนี้เราส่งตินะคะกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่วัด ไปเจอผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานายบุญเชิดกิติธรางกูล
คือทางสำนักพุทธนะคะลงพื้นที่ไปที่วัด
ไปทำความเข้าใจกับพระในวัดขอให้เจ้าอาวาส
ขอให้ทางวัดงดพิธีอาบน้ำมนต์ให้ญาติโยมแบบนี้
ถ้าญาติโยมอยากให้ท่านเจ้าอาวาสรดน้ำมนต์
พรมน้ำมนต์ให้เพื่อเป็นกุศโลบาย
เขาใช้วิธีการปะพรมอย่างเหมาะสมนะ
เอาแค่พอเหมาะสมนะ ไม่ใช่ให้ศรีกามาถอดเสื้อนุ่งกระโจมอก
เปลือยไหลกันอยู่แบบนี้ ที่ลานกว้างหน้ากุฏิเจ้าอาวาสค่ะ
วันนี้ทางวัดเตรียมถังน้ำเอาไว้สิบกว่าถัง
วางเอาไว้คือเหมือนกับเตรียมจะรดน้ำมนต์อยู่แล้วอะ
เนี่ยคุณผู้ชมแต่พอสำนักพุทธมาขอความร่วมมือ
เลยติดป้ายแบบนี้ งดอาบน้ำมนต์ อ่า
ติไปสอบถามพระธนกฤษเขมธรรมโมอายุห้าสิบเอ็ดปี
พระรูปนี้คือพระที่อยู่ในคลิปที่อาบน้ำมนต์ให้ศรีกาค่ะ
ท่านก็นำพระนาคปรกรูปปั้นทองเหลืองเทวดาขี่เต่าและมีดหมอมาโชว์ให้เราดู
แล้วก็บอกว่ามีดที่เห็นเป็นมีดหมอนเหล็กน้ำพี นำเอามาใช้ในพิธีอาบน้ำมนต์ให้กับชาวบ้าน
เอามีดแตะหัวแตะไหล่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ไม่ได้สัมผัสตัวญาติโยมเลยที่ดูเหมือนมือไปแตะอยู่บนหัวผู้หญิงอะ
คือมันมีเครื่องลางของขลังกั้นกลางอยู่ครับส่วนผู้หญิงที่อยู่ในคลิป
ที่ท่านทำพิธีให้ท่านบอกอ๋อไอ้คลิปเนี่ยเหรอไอ้คลิปซ้ายมือเนี่ยนะคะ
พระรูปนี้บอกว่าจำไม่ได้ด้วยว่ามันเมื่อไหร่จนมาเป็นข่าวนี่แหละถึงอ๋อ
เออเล่านี่บอกจำไม่ได้ค่ะแต่สังคมก็บอกเลยว่าการอาบน้ำมนต์แบบเนี้ย
มันใช่กิจของสงฆ์เหรอ แต่พระรูปนี้ท่านบอกว่า
อาบน้ำมนต์มีตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้วนะ ญี่ปุ่นเคยทำวิจัยออกมาเลยนะ
ว่าน้ำมนต์มี อานุภาพของสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ แล้วอันนี้มันเป็น ร้อยศาสตร์ของเราเนาะตั้งแต่โบราณแล้ว
อาตมาจะมีบุญถึงได้ออกข่าว ผู้หญิง
ได้เตือนบางบางคนนะบางท่านว่าผ้าผ้ามี

พอดีผ้าหมด ผ้าหมดแล้วก็ไม่ได้ คุณโยมเนอะทุกข์เนอะ

มีการวิจัยที่ประเทศญี่ปุ่นมีการวิจัย
มีการวิจัยแล้ว ก็วิจัยค่าของน้ำมนต์
ที่มันเป็นพลังงานมีพุทธคุณธรรมคุณ

แต่แหมด้วยความที่ในคลิปภาพเป็นศรีกาไงคะ
แล้วนุ่งกระจมอกอะค่ะแล้วก็อืม
ดูคลิปภาพก็คล้ายกับมือของพระไปสัมผัสโดนศีรษะ

คือเราได้คุยกับลูกศิษย์ที่เดินทางมาให้เจ้าอาวาส
ลูกศิษย์บอกว่าเคยมาอาบน้ำมนต์ที่วัดนี้นะ
แต่ไม่เคยเห็นผู้หญิงแต่งตัวโป๊เปลือยหรือไม่เหมาะสมนะ

เอาจริงส่วนตัวถึงแม้ว่าจะศรัทธาที่วัดนี้นะ

แต่ตามคลิปภาพมันก็ไม่เหมาะสมจริงนั่นแหละ

ทีนี้สองคนนี้ที่คุยกับทีมข่าวบอกว่าคือ

เคยมาอาบน้ำมนต์ที่วัดนี้แล้วก็รู้สึกชีวิตดีขึ้นจริง

ไม่ได้นุ่งกระโจมอกกันแบบนี้ค่ะ ญาติโยมก็น่าจะรู้ว่า
มาเข้าวัดแบบนี้ก็ ต้องแต่งตัวนะคะจะรัดกุมกว่านี้คืออาบน้ำมนต์ไม่จำเป็นจะต้องนุ่งผ้าถุงคือชุดไหนก็ได้ ครั้ง เราทุกข์เราทุกข์ร้อนอะไรแบบประมาณอย่างเงี้ยเหมือนจิตใจเราแบบเออไม่โอเค คือ มาอาบเออ ให้มันแบบ ว่า สบายใจ ทางใจของเราอยู่แล้วไง เราก็มาหาอาบน้ำมนต์ให้ สบายใจแล้วก็อาจจะเป็น
ที่นึกถึงไปเองว่าเอออาบน้ำมนต์มาแล้วเรารู้สึกดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย ทีมข่าวของเราไปถาม
เจ้าคณะตำบลตาโล่ในฐานะเจ้าอาวาส

เคยทำพิธีให้กับลูกศิษย์ให้กับญาติโยม

ทางวัดไม่ได้จัดเชิญชวนเป็นกิจกรรม

อย่างวันนี้ลูกศิษย์มาเขาก็มากันเอง

เพื่อความเป็นสิริมงคล
การที่ญาติโยมอยากจะอาบน้ำมนต์สะดอกเคราะห์
ก็ขอให้อาบน้ำมนต์ให้
คือพระก็จะไปขัดญาติโยมไม่ได้
แต่ก็ยอมรับในกระแสวิพากษ์วิจารณ์
เอาเป็นว่าทางวัดยุติพิธีอาบน้ำมนต์ให้ญาติโยมก็แล้วกัน
เพื่อความสบายใจของพุทธศาสนิกชน
และไม่ต้องการให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือ
ทำให้พระพุทธศาสนาต้องเสื่อมเสียค่ะ

คือไม่อย่างนั้นขอกันมาแล้วขัดญาติโยมไม่ได้นี่วุ่นนะ
แต่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์
ว่าเข้าใจแหละไอ้การแบบรดน้ำอาบน้ำมนต์ก็เห็นอยู่บ่อย
แต่อย่างคลิปภาพที่มันเป็นข่าวคือมันก็เป็นประเด็นที่ไม่เหมาะสมในส่วนของผู้หญิงไง
คือจะจัดให้เหมาะสมผมว่าก็ทำได้ใช่ไหมเพียงแต่ว่าแหมก็พิจารณาหน่อยใช่ไหม
ไกลสาดโคร่มไปนู่นก็ได้จะเป็นญาติโยมเป็นศรีกาอย่างเงี้ยใช่ไหม
ท่านก็บอกแค่ปะพรมพอเป็นพิธีได้ไหมล่ะ